จะพาไปดูต่อไปนี้เป็นเรื่องความเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าหน่วย กู้ภัยที่เขาบอกว่าเคยชินกับการเก็บคนเจ็บคนตายมามากมายเนี่ยเขายังตะลึงกับภาพนี้แล้วก็รู้สึกหลอนกับภาพนี้ด้วยนะคะไปดูเป็นภาพอะไรค่ะ ค่ะ ค่ะโอ้อันนี้เป็นภาพถ่ายที่วงขาวๆไว้มองดูไม่มีหัวนี่คะ อืม ใช่ ค่ะเป็นลุงคนนี้เขากำลังไปช่วยนะคะในการค้นหาผู้ที่จ

จันทรวลัยอายุสี่สิบปีบอกว่ายังไงอะคุณ ตอนแรกที่ถ่ายภาพที่ในลำเหมืองเนี่ยนะคะก็ไม่ทันสังเกตหรอก
ถามว่าเนี่ยไปตัดต่อภาพมาหรือเปล่า หรือสะพานบังหัวเอาไว้หรือเปล่า
ก็เลยไปสอบถามคนที่ไปร่วมค้นหาในวันนั้นจนทราบว่าลุงคนนี้เป็นลุงที่เป็นพลเมืองดี
มาช่วยกันค้นหาร่างผู้ตาย จำได้ว่าเห็นลุงเนี่ยนะมาช่วยค้นหา ค่ะ
ตอนถ่ายภาพเนี่ยก็ยังเห็นแกเดินเนี่ยปกติทีนี้ถ่ายออกมาแล้วทำไมไม่มีหัว
คือภาพซ้ายเนี่ยแกมีหัวปกติแต่ภาพขวาเนี่ยกำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะว่าคานของสะพานบัง
หรือเป็นจังหวะแกก้มหัวพอดีหรือมันเป็นช่วงที่แสงมันตกกระทบหรือยังไง
สุดท้ายทุกคนก็บอกว่ามีความเห็นแตกต่างกันออกไปบางคนบอกไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่
บางคนก็บอกว่าเนี่ยไปบอกให้ลุงทำบุญทำทานแก้เคล็ดกับเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อย
แต่ว่าในส่วนเราเนี่ยนะเรามองเห็นแล้วคิดว่ามีคานอยู่อะ
แล้วลุงแกคงเดินศีรษะแกพ้นคานไปแล้วแล้วเงยหัวขึ้นมาพอดีนะคะ
ก็เลยถ่ายภาพนี้ติดขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตไว้ด้วยนะคะ